ตกน้ำท่วมงูที่มันเคยอยู่ใต้ที่ของมันมันก็อยู่ไม่ได้
มันก็เลยต้องอบพยพมาที่ศูนย์อบพยพน้ำท่วมเหมือนกันค่ะ โอ้

แล้วคุณสังเกตช่วงกลางตัวของมัน

นี่ค่ะงูหลามตัวนี้ความยาวประมาณสามเมตรนะคะ
ดูค่ะเขาบอกว่ามันน่าจะไปกินสุนัขมา
นะสุนัขมันก็อบพยพมาแถวแถวนั้นเหมือนกัน คือ
จริงค่ะ แต่หมาก็อบพยพอยู่แถวนี้
บากเดือดร้อนไปหมดเลยค่ะ ชาวบ้านช่างหม้อตำบลคำน้ำแซ่บนะคะ
ที่เขาก็อบพยพมาอยู่ตรงนี้นะคะเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราว
เขาก็เลยรีบให้ชุดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายพลเรือน
เทศบาลตำบลคำน้ำแซ่บอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล
มาจับงูหลาม งูตัวนี้มันยาวกว่าสามเมตรเลยนะคะ
เขาบอกว่าอุ๊ยเห็นอย่างนี้ต้องรีบมาหน่อยเพราะว่ากลัว
มันกินหมาไปแล้วมันจะกินเราหรือเปล่า
กลัวกันแบบนี้ทีนี้เนี่ยค่ะคุณวุฒิชัยบุญนิด
หัวหน้าชุดป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายพลเรือน
เทศบาลตำบลคำน้ำแซ่บก็มาจับเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วก็ถ่ายภาพมาให้เราดูใกล้ๆกันแบบนี้ ใกล้ใกล้ไป
เลื้อยมาหาเราอะ ถูกนะคะแต่ว่าอย่างนี้ค่ะ
ท้ายที่สุดก็จับได้นะคะก็อะเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
จากการที่สอบถามชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ

แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปกินสุนัขตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่ชาวบ้านก็เข้าใจว่ามันน่าจะกินสุนัขที่มันเดินมาแถวศูนย์อพยพน้ำท่วมเหมือนกัน
สุดท้ายอะดูแล้วว่ามันมากินสุนัขนะคะ
มันก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติของมัน
ก็เลยจับใส่กระสอบปุ๋ยนะคะแล้วก็นำไปเก็บไว้ในกรงสุนัขของเทศบาล
เดี๋ยวจะส่งต่อให้ทางสวนสัตว์อุบลเอาไปเพาะพันธุ์นะคะ
เพราะว่าพื้นที่ไหนช่วงนี้มันก็ท่วมไง
อุบลน้ำท่วมหลายจุดจะไปปล่อยไหนล่ะ
งั้นก็ฝากทางสวนสัตว์ดูแลแล้วกันนะคะ
ก็เลยต้องขอประชาสัมพันธ์ให้กับชาวบ้านนะคะระมัดระวังกันด้วยเนาะ
ถ้าหากว่าเจองูเงี้ยเขี้ยวขอก็แจ้งพี่กู้ภัยเขาแล้วกัน
แล้วก็ก่อนจะนอนเนี่ยให้ใช้ไม้ตีที่นอนหน่อย
หรือว่าสลัดผ้าสลัดผ้าห่มที่นอนหมอนมุ้งกันหน่อย
เผื่อว่าอาจจะเจอสัตว์เลื้อยคลานหรือสัตว์มีพิษอยู่นะคะ

คือตอนนี้เขาจับใส่ถุงยางชีพแล้วใช่ไหม?
ใช่แล้วก็เตรียมไปปล่อยให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อน

ตกใจหมดเลย
ย้ำตรงนี้เจองูเจอตัวอะไรต่างก็ให้แจ้งกู้ภัยว้า